บิ๊กไบท์ต้องขับมาเร็วแค่ไหน
ชนกำแพงอัดเข้ากำแพง
ถึงขนาดว่าคนขับบิ๊กไบท์ซึ่งสวมหมวกกันน็อกเนี่ยนะฮะ
ตอนศีรษะไปอัดกำแพงปรากฏว่าโอ้โห
ศีรษะเละ จนอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเป็นเศษชิ้นส่วนอวัยวะเลยคุณ
หมวกกันน็อกยังอยู่นะแต่ว่าศีรษะหายไปเลยนะครับ
หนุ่มวัยสามสิบปีนะฮะขี่บิ๊กไบท์ด้วยความเร็วสูง
แล้วก็เกิดเสียหลักพุ่งอัดกำแพงรั้วมอเตอร์เวย์นะฮะ
แล้วก็อัดเสาไฟสองทางเสาไฟฟ้าแรงสูง
จนทำให้รถกระเด็นไปกว่า หกสิบ เมตร
แต่ว่าศีรษะแตกระจายนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบห้าทุ่มเมื่อคืนนะครับ
ทางตำรวจสพบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า

รถชนกำแพงบริเวณประตูสองเวลโกร
ถนนเรียบมอเตอร์เวย์ช่วงด่านช่างน้ำหนัก
หมู่เก้าตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์แล้วฮะ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครชนกำแพงรั้วมอเตอร์เวย์
แล้วก็ยังเสียหลักชนไปที่เสาไฟสองทางนะครับ
ก่อนจะถลายไปอีกเกือบสามสิบเมตร
จากนั้นคนและรถยังไปฟาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
จนทำให้นายสุกิตคนขับขี่บิ๊กไบท์นะฮะเสียชีวิต
สภาพศพคว่ำหน้าอยู่ข้างทาง
กระดูกแขนขาหักทั้งตัว
แล้วก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยคือไร้ศีรษะนะฮะ
ส่วนของหมวกกันน็อกแตกระจายเลยนะครับ
บิ๊กไบท์กระเด็นห่างจากจุดพบร่างกว่า สามสิบ เมตรนะครับ
แล้วก็รวมระยะทางเกิดอุบัติเหตุ
ถลายจนกระทั่งชนเสาไฟจุดสุดท้ายคือหกสิบเมตรนะครับ
เบื้องต้นรอปภที่อยู่บริเวณประตูสองของเวลโกรที่เห็นเหตุการณ์
เปิดเผยว่าผู้ตายขี่รถบิ๊กไบท์มาด้วยความเร็วสูง

เหมือนรถชนอะไรบางอย่างดังสนั่นหวั่นไหวเลย

พบว่าเป็นอุบัติเหตุบิ๊กไบท์อัดเข้ากับกำแพง
ก็รีบกู้ภัยและทุกคนมาเห็นสภาพศพ
ก็ตกอกตกใจเลยนะฮะ